เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสี่ธันวาคมค่ะล่าสุดตำรวจจับคนร้ายได้แล้ว
เอาไปจ่ายค่าเทอมยืนรอรถอยู่มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
แล้วก็เอากระเป๋าเงินเธอไปเลยอะ โอ้โหแล้วก็ มีภาพ จากกล้องวงจรปิดเนี่ยอืม อ๋อนี่นี่นี่
ผู้ชายคนนี้ตัวใหญ่นะคะขี่รถวนดูก่อนค่ะวนดูก่อน
แล้วสุดท้ายก็ก่อเหตุนี่
เธอก็วิ่งตามใช่ค่ะเธอวิ่งตามผู้เสียหายวิ่งตาม
สุดท้ายจับได้จับได้แล้วคนก่อเหตุอ้างว่ายังไงรู้ไหมคะ
ก็จำเป็นต้องใช้เงินช่วงปีใหม่อะ จำเป็นต้องใช้เงินช่วงปีใหม่อะ
ทุกคนจำเป็นต้องใช้เงินหมดค่ะคุณมี สิทธิ์อะไร ไปเอาเงินเขา นี่น้องต้องไปจ่ายค่าเทอม
ถูกต้องคุณมีสิทธิ์อะไรไปเอาเงินเขาเออ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ชัดยี่สิบสี่ธันวาคม
ทางเท้าหน้าซอยประชาสงเคราะห์ยี่สิบสามผู้ชายรูปร่างอ้วนนะคะ
ท้วมขี่จักรยานยนต์กระชากระเป๋าของนักศึกษาผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายไป
คือคนร้ายวนดูก่อนแล้วก็คนร้ายกลับมาก่อเหตุนะคะ
ก็ตามภาพที่เราให้ดูไปอย่างที่บอกว่าตำรวจจับคนร้ายได้แล้ว
เป็นพื้นที่ของตำรวจสอนอดินแดงนะคะจับคนร้ายได้แล้ว
คนร้ายคือนายประวิทย์จันเพ็ญเขามีฉายาด้วยอืมปอนดินแดง
ปอนดินแดง ปอนดินแดงอายุสามสิบสองถูกจับตอนอยู่ในห้องพัก
เป็นหอพักนะคะในซอยโรงเรียนราชประสงค์
ปอนรับสารภาพกระชากระเป๋าของหญิงสาวผู้เสียหายไปจริง
เงินที่ได้มาก็คือหนึ่งหมื่นสามพันบาทหมดแล้วจ้ะ
ก่อเหตุยี่สิบสี่ธันวาคมใช้หมดเรียบร้อยเอาไปทำอะไร
ขอดูความจำเป็นในช่วงเขาบอกเขาจำเป็นเอาไปเที่ยว
นี่คือความจำเป็นของเขาเอาไปเที่ยวช่วงปีใหม่
เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ นี่คือความจำเป็นของเขา จำเป็นมาก
เกลี้ยงเลยหนึ่งหมื่นสามพันบาทเงินค่าเทอมของผู้เสียหายเขา
เนี่ยในปอนอ้างว่าไม่ได้เตรียมการไม่ได้คิดจะมาก่อเหตุเลย
บังเอิญบังเอิญขับผ่านปากซอยประชาสงเคราะห์ยี่สิบสาม
แล้วเห็นหญิงสาวผู้เสียหายยืนกดเงินอยู่ด้วยความที่จำเป็นต้องใช้เงินช่วงปีใหม่
ก็เลยตัดสินใจวกรถกลับมาดีกว่า
วกรถกลับมาก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้
ผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังนะคะ
คืนวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมประมาณสามทุ่ม
เงินเดือนที่เธอทำงานหนักมาทั้งเดือน
บาทจะเอาไปจ่ายค่าเทอมกับค่าหอพัก
ดเงินเสร็จไปยืนรอรถเมย์จะไปหาญาติ
ก็นี่เลยคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วขี่ไปบนทางเท้าด้วยขี่เร็วด้วย
แล้วกระชากระเป๋าเงินเธอไปเลยค่ะ

วิ่งตามนะคะตามภาพในกล้องวงจรปิด
เห็นว่าผู้เสียหายเขาวิ่งตาม

บอกตอนแรกถอดใจแล้ว

บอกเบื้องต้นก็ดีใจที่จับคนร้ายได้
จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับใครอีกนะคะ
พอจับคนร้ายได้เธอถามในปอนคนร้ายเลยว่า

แล้วก็พูดสั้นว่าขอโทษครับ
อืมแต่สุดท้ายจับได้ค่ะปอนดินแดงอายุสามสิบสองเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนในพื้นที่นะคะชุมชนประชาสงเคราะห์อ่ะค่ะเขาก็เลยบอกว่าอ๋อปอดินแดงเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอืมที่วัดตะพานอืมทีมข่าวของเราก็เลยไปเลยไปที่วินรถจักรยานยนต์ตามที่ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลมานะคะที่วินรถจักรยานยนต์ก็จะมีป้ายชื่อนี่บอกสมาชิกว่าใคร
ขี่วินบ้างจะได้รู้หน้าค่าตาว่าเออใครเป็นใครนี่ไง นี่ไงประวิทย์จันเพ็ญหมายเลขเจ็ดนี่ไงนี่คือปอน ดินแดงที่ไปก่อเหตุ ใส่เสื้อวินเบอร์เจ็ด อยู่วินนี้จริงๆแม่ค้าขายของข้างวิน นางจินตนาเรืองฤทธิ์ก็เลยบอกว่าอ๋อปอนก็อยู่ใชัดเจนนชุมชนวัดตะพานนี่แหละ แต่ปอนก็เปลี่ยนที่อยู่บ่อย
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งรู้จักกับปอนมาเป็นสิบปีนี่แม่ค้าคนนี้บอกนะคะเท่าที่รู้จักนิสัยใจคอในปอนก็เป็นวัยรุ่นนิสัยดี เป็นวัยรุ่นนิสัยดีทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัว
แต่คุณพี่จินตนาบอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อสามเดือนก่อน
ปอนเนี่ยเปลี่ยนไปจากขยันไปวิ่งวินเปลี่ยนไปว่าเดี๋ยวมาบ้างไม่มาบ้าง
เป็นคนนิสัยร่าเริงก็เริ่มเก็บตัวไม่สูงสิงไม่คุยกับใคร
ทุกคนก็เลยลือกันว่าปอนมันติดยาบ้าแน่แน่อืมนี่
พอทุกคนรู้ข่าวว่าปอนถูกจับเนี่ยไปชิงทรัพย์เนี่ย

นานแล้วจ้ะ ประมาณ ประมาณสิบปีได้มั้ง ประมาณกี่ปีครับที่เห็น
นิสัยดีไม่ไม่เกเลไม่อะไรนะเออมาช่วงหลังเนี่ย
เขาดูเขาแปลกไปเมื่อก่อนเขาก็วิ่งรถดีนะ
วิ่งรถไปเช้าเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ยแต่มาช่วงช่วงสองเดือน
สามเดือนเนี่ยเขาไม่ค่อยไม่ค่อยวิ่งรถอะ
มาก็แป๊บอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้นะ
เห็นอยู่ว่าเขาดีอะไรอย่างเงี้ยนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจเหมือนกันเห็นตำรวจมาเต็มก็ตกใจ อืมแต่คนนิสัยดี
เขาก็จะไม่ก่อเหตุแบบนี้นะคะก็ไปติดยาบ้าด้วย
มาก่อเหตุแบบนี้ด้วยตำรวจสนดินแดงก็ดำเนินคดีกับในปอนค่ะ
ข้อหาชิงทรัพย์ผู้อื่นในเวลากลางคืนก็เตรียมฝากขังต่อศาลอาญารัชดาในวันจันทร์ที่หกมกราคมนี้นะคะ